มีเรื่องมาเตือนภัยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีหญิงสาวกับผู้ชายเข้าไปเที่ยวที่เขาสามมุกบางแสน
ปรากฏว่าตอนที่ขับรถขึ้นไปเนี่ยมีก้อนหินที่มันมาจากไหนไม่รู้
ไม่ได้รับเชิญค่ะมาตกที่กระจกด้านหน้าจนได้รับความเสียหายแบบนี้
แต่เคราะห์ดีมากนะคุณที่ไม่มีใครเป็นอะไรดูสิกระจกร้าวเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่ชี้ให้นักข่าวเราดูชื่อว่านายคริสติน
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ระหว่างที่ตนเองขับรถเก๋งมากับเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคน
เพื่อจะกลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณเนี้ย
ใกล้กับวงเวียนเขาสามมุกตะมนต์แสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
จู่ก้อนหินไม่ได้รับเชิญค่ะพุ่งเข้ามาใส่กระจกรถด้านหน้า
แตกร้าวเสียหายเขาก็เลยบอกตัดสินใจจอดรถลงมาดู
พอลงมาดูเสร็จปุ๊บไม่ลงมาอย่างเดียว
ไปสอบถามชาวบ้านที่ก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็ขายอาหารลิงอยู่บริเวณนั้น
คำตอบที่ได้คือไม่รู้ไม่เห็นไม่มีใครเห็นใดทั้งสิ้นทั้ง
ทั้งที่หนังสติ๊กมันก็วางอยู่ตรงนั้น
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
อยู่ดีก็ เห็นวิถีหินวิ่งเข้าใส่กระจกเป๊ะใหญ่ อ่าแล้วเราก็เลยวิ่งเลยไปไปกลับรถมาเพื่อจะมาดู ก็มีสองคน แถวบ้านแถวๆนั้นเขานั่งอยู่แล้วผมก็เลยลงมายืนคุย
เขา ก็ได้รับการปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำแต่ผมเห็นหนังกะติ๊กก็วางอยู่ข้างหลังเขาแล้วก็ไอ้เด็กผู้ชายเนี่ยเขาก็แบบก้มหน้าเล่นเหมือนสำนึกผิด
ไม่มองไม่ไม่มีสบตาก้มหน้าเล่นมือถือ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่านำเรื่องราวเนี่ย
ก็มาบอกกับสังคมแบบนี้
ประเด็นแรกคืออยากจะฝากเตือนภัย
สำหรับใครที่เดินทางไปเที่ยวที่เขาสามมุก

มุมหนึ่งเองเขาบอกว่าไปแจ้งความไว้ที่
โรงพักแสนศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ